คุณผู้ชมใครคิดว่าเอ๊ฉันสามสิบ สี่สิบไม่มีแฟนฉันจะขึ้นคานอยู่คนเดียว
อย่าเพิ่งท้อใจนะดูเหตุการณ์ต่อไปนี้
คุณเรียกเรียกอะไรดีคุณพี่แล้วกันอายุหกสิบกว่าแล้วผู้หญิงนะอายุหกสิบเจ็ด
ฉันชอบผู้ชายคนนี้จังเลยคุณตาคนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดไม่ต้องมาขอฉัน
ฉันเอาสินสอดไปขอเองฉันรักเขาฉันอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขา

นี่ภาพบรรยากาศส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอ

คนก็เอ๊ะกอดกันไปมาหอมเลยหอมเลยกอดเลยอะไรประมาณนั้น
เสียงเชียร์กันยกใหญ่ไม่ได้เชียร์ตานะแต่เชียร์ฝ่ายคุณยายให้จู่โจมคุณตา
จะเรียกคุณยายเหรอเรียกคุณป้าแล้วกันแล้วกันนะฮะลูกหลานก็พากันหัวเราะลั่นห้องแล้วครับ
นี่เป็นบรรยากาศการส่งตัวคู่บ่าวสามรุ่นใหญ่เข้าเรือนหอนะฮะ
มีลูกหลานเพื่อนพ้องในวัยเดียวกันก็ไปร่วมยินดีกันเยอะนะฮะ
คลิปความน่ารักนี้เผยแพร่ด้วยเพจขอนแก่นเดอร์นะฮะนำไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนะอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเจ้าสาวเนี่ยอายุหกสิบสี่
ทั้งคู่เนี่ยเป็นม่ายทั้งคู่เขาไปพบรักกันและตกลงโปรงใจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะ
ถึงเลิกดียี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์จัดงานแต่งด้วยการผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณี
ในบ้านอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะ
แต่งานนี้ไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวไปสู่ขอยกขันหมากไปขอฝ่ายเจ้าบ่าวนะฮะนะฮะ
ไม่ได้เจ้าบ่าวไปขอเจ้าสาวนะฮะแต่เป็นฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยยกขันหมากสินสอดไปสู่ขอฝ่ายเจ้าบ่าว
เจ้าสาวอายุหกสิบสี่เป็นคนยกขันหมากเงินสดสองหมื่นบาททองสามบาทรถจักรยานยนต์ป้ายแดงหนึ่งคันไปสู่ขอฝ่ายเจ้าบ่าวคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ด
จัดทุกอย่างตามประเพณีโบราณโบราณนี่เจ้าสาวชุดเขียวเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมนี่เจ้าบ่าวเสื้อชมพูลายๆนะฮะ
งานนี้เจ้าบ่าวยกนิ้วการันตีโอ้ยตายังฟิตปังนะมะพร้าวหนึ่งต้นก็สู้ตามไม่ได้สบายมาก
นี่ยกนิ้วโอ้โหขอให้มีความสุขถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะฮะคุณตากับคุณยายคู่นี้น่ารัก
เห็นไหมปุ้ยปุ้ยอายุเท่านี้อย่าคิดว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นคานหรือเปล่า
ไม่มีคนมาขอมาอย่าไปคิดมาก

ไม่แต่ว่าที่พี่อยากจะถามก๊อฟก็คือ

มะพร้าวทั้งต้นยังสู้คุณตาไม่ได้